คุณผู้ชมคะไปต่อที่อาการป่วยของคุณเมฆวินัยไกรบุตรกันบ้างนะคะ
ที่ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองนะคะ
คือก่อนหน้านี้มีเว็บไซต์ปลอมนิสัยไม่ดีมากเลย
บอกว่าอาการของพี่เมฆนะจะไม่หายบ้างแหละ
เออจะอยู่ไม่ได้นานบ้างแหละอาการหนักบ้าง

คนใกล้ชิดต้องออกมาแก้ข่าวกันพันละวันเลยนะ
แล้วก็เพื่อให้ประชาชนที่ติดตามข่าวเข้าใจถูกต้องค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายสามที่ผ่านมาค่ะพี่เมฆก็มาปรากฏตัวนะคะ
พร้อมกับทีมแพทย์แล้วก็พยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรค่ะ
ยืนยันเลยว่าตอนนี้อาการค่อนข้างดีขึ้นตามลำดับ
ตอนแรกยังอารมณ์ดีบอกกับผู้สื่อข่าวแบบติดตลกด้วยนะ

แต่พอถึงจังหวะที่ต้องพูดความรู้สึกถึงอาการป่วยครั้งนี้
ก็ถึงกับเสียงสั่นน้ำตาคลอทีเดียวค่ะ
เป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ต้อง
ต้องมาอยู่สภาพแบบนี้ นะครับ ไม่ไม่
ไม่เคยคิดว่า

มันจะมาเจอกับตัวผมเอง
นึกสภาพว่าคนเคยแข็งแรงหุ่นดีผิวดีนะ
อยู่ตื่นมาตีสองทุกวัน

มายืนแก้ผ้าที่หน้ากระจก
แล้วยืนดูตัวเอง มัน

ก็ ถ้าถ้าหาย
ต้องไปกราบขอโทษแม่

ให้หายจริงๆ
ขอบพระคุณทุกคนครับ

มากๆเลยค่ะ โดยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประวิทย์อัศวนนท์ค่ะ หัวหน้าสาขาวิชาตจวิทยา
จุฬาลงกรสภากาชาติไทยก็อธิบายว่าโรคที่พี่เมฆเป็น
ไม่ใช่โรคติดต่อไม่มีการแพร่เชื้อ
เกิดจากภูมิในร่างกายของคนเราที่ทำงานผิดปกติ

ตอนนี้นะคะก็รักษาด้วยการใช้ยากดภูมิ
อาการของพี่เมฆก็ค่อยสงบลง
จะเห็นว่ามีรอยแผลเป็นอยู่นะคะก็คือจะเป็นสัญญาณที่ดีนะ
บอกว่าอาการเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
เป็นรอยที่หายแล้วพอหายดีร่องรอยแผลต่าง
ก็จะหายไปในที่สุดนั่นเองนะคะ
ดูจากฟังสัมภาษณ์แล้วนะคะก็ต้องบอกว่าเราสองคนเอง

แล้วสิ่งที่เราเนี่ยตื้นตันมากเลยคือครอบครัวของเขาเนี่ย

คุณภรรยาน่ารักมากอยู่เคียงข้างพี่เมฆตลอดเลย
ใช่ภายใต้สถานการณ์ที่ร้ายเนี่ยมันยังมีสิ่งดี

ถึงรักแท้ที่ลูกและภรรยามีต่อพี่เมฆนะคะ